คุณผู้ชมครับเกิดเหตุสลดที่พระนครศรีอยุธยา
เสียรับซื้อของเก่าอายุสามสิบแปดปีมีประวัติเป็นโรคซึมเศร้า
ครับ เข้าห้องไปหาเมียในห้องนอน
คาดว่าเอาปืนยิงเมียก่อนตอนนอนหลับเปรี้ยง
แล้วเขาก็ยิงหัวเขาปั้ง ต่อหน้าลูกสิบสองขวบครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง
ริมถนนโรจนะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยโอ้โหนี่นี่ถ้าไม่ย้อมสีนะ
เลือดเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ไง
รอยเลือดเป็นทางตั้งแต่ห้องโถงกลางจนมาถึงห้องนี้คือห้องนอนนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรอยเลือดเป็นจำนวนมากบนเตียงนี้
แล้วก็มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกด้วย
ผู้บาดเจ็บสองรายนะครับตอนแรกยังเจ็บอยู่นะ
คือนายสารสเขียนสุวรรณอายุสามสิบแปดปี
และนางสาวทันทิวาจันโตอายุสามสิบสี่ปี

ถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สอบถามนายมณัฐณอำภัยอายุห้าสิบสองปี
น้าของผู้ตายเล่าแบบนี้บอกว่าโอ้โหเจ็ดโมงครึ่งเช้าเนี่ย
โมงครึ่งกลับมาจากซื้อกับข้าวเห็นสาโรธเดินออกมาจากห้องนอนยังท
เอ้าสาโรธกินข้าวไหมอะสาโรธยิ้มตอบกลับมาแล้วบอกไม่เป็นไรครับ
แล้วก็เดินเข้าห้องประตูห้องพ่อไปพูดคุยกันตามปกติ
ไม่ได้มีอาการเครียดอะไรนะ จากนั้นสาโรธก็เดินกลับเข้าไปในห้องนอนนะฮะ
คือห้องนี้นอนกันสามคนคุณผู้ชมพ่อแม่ลูกเข้าไปได้ห้านาที
ได้ยินเสียงอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นโป้งปั้งสองครั้งติดต่อกัน
ลูกชายอายุสิบสองขวบเนี่ยอยู่ในห้องวิ่งหน้าตาตื่นออกมาเลยครับ
บอกเรียกให้ไปดูพ่อกับแม่หน่อยพอเข้าไปเท่านั้นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเห็นทั้งคู่นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ในมือในสาโรธเนี่ยยังมีปืนอยู่นะจึงรีบช่วยกันพยุงร่างทั้งสองคนไปส่งโรงพยาบาลครับ
สาเหตุล่ะ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยบ่นถึงปัญหาไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะฮะ
ไม่เคยเครียดเรื่องเงินก็ดูรักกันดีไม่เคยทะเลาะกันให้เห็น
เบื้องต้นตำรวจสพบางปะอินนะครับคาดว่านายสาโรธที่ยิงภรรยาขณะนอนหลับเนี่ย
จากนั้นเนี่ยก็เอาปืนจ่อศีรษะตัวเองแล้วก็ยิงตายตามไป
ให้ข้อมูลบอกว่าทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกันอ้าวนี่ให้การสอดคล้องกัน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่แต่แต่นายสาโรธเนี่ย
ไปรักษาไปรับยาซึมเศร้ามา แสดงว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ
ของการลงมือในครั้งนี้ครับขอแสดงความเสียใจทั้งครอบครัวฮะ
อายุทยาผลพวงมาจากซึมเศร้าสองศพ อ่า